เอาล่ะมาดูที่โปรยเอาไว้ครับสสเต้

รังนกนะครับมาขอโทษลุงนิดคนหาปลา
โดยยืนยันบอกว่าไม่ได้มีเจตนาให้ร้ายนะครับ
แต่ตอนนี้ยอมรับจริงนะครับ
ว่าเห็นเป็นคุณแตงโมตั้งข้อสังเกตไปแต่ตอนนี้
รับแล้วว่าเป็นขอนไม้แต่เชื่อว่ามีอะไรจับอยู่
นะฮะเอาล่ะคุณผู้ชมครับ
ส่วนปอกับโรเบิร์ต

นี่ถ้าคนทั่วไปไปได้ใช่ไหมนอกเวลาราชการแบบนี้
มีคนก็ถามนะมีคนก็ถาม ตีห้านั่นประมาณนั้นแหละพี่ ตีห้าครึ่งใช่ไหม ต้องเป็นตำรวจที่อยู่เวร

นะฮะนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือว่าปอนะฮะ
แล้วก็นายภัยบูลตรีกาญจนานันต์หรือว่าโรเบิร์ตนะครับ

ไปตั้งแต่ตีห้าเช้ามืดเลยนะฮะชุดที่บวชพรามนั่นแหละ
เข้าไปรายงานตัวตามเงื่อนไขที่ขอยื่นประกันตัว
และต้องมารายงานตัวกับพนักงานสอบสวนทุกห้าวัน
โดยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับแล้วก็เดินทางกลับ
ทำไมรีบมาล่ะโอ้โหกองทัพนักข่าวสิ
เพราะว่าวันนี้เขามีนัดกันด้วยไงเพราะ ว่าสส เต้กับลุงนิดก็อ๋ อ อ่า
ถ้ามาช่วงนั้นหรือว่ามาหลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวตื่นแล้วเดี๋ยวมารอทำข่าวสสเต้ ด้วยโอ้ วันนี้สภ.เมืองนนท์ก็หัวบันไดไม่แห้งเลยสิคะ

เวลาต่อมานะครับนายมงคลกิจนะฮะ
สุขสินธารานนท์หรือสสเต้หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย
ก็มากับนายวินิตรีปัญญาลุงนิดไงลุงนิดคนหาปลา
นี่นะครับคือจะมาขอโทษกรณีที่เคยพูดไปบอกว่า
ลุงนิดเนี่ยเหมือนจะไม่ช่วยเหลือคุณตังโม
เพราะเขาเชื่อว่าคุณแตงโมตกน้ำอยู่
ตามคลิปจากกล้องวงจรปิดกลางแม่น้ำเจ้าพญา
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ลอยอยู่ก็คือขอนไม้
ลุงนิดเปิดเผยบอกว่าวันนี้เป็นการมาเจรจา
เพื่อให้สสเต้ยืนยันว่าสิ่งที่ปรากฏในคลิปคือขอนไม้
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยพูดคุยกันผ่านโทรศัพท์แล้ว
แต่ไม่ขอรับคำขอโทษผ่านทางโทรศัพท์
แล้วก็อยากให้จบเรื่องนี้ซะไม่อยากให้ยืดเยื้อ
รวมถึงนะฮะเดี๋ยวคนมองว่า
นี่ไปเป็นเครื่อง มือทางการเมืองของคุณ ศิระเจนจาคะซะหรือเปล่า เพราะ ว่าคือ เดิมทีผมน่าจะเจอกันครั้งที่สาม
ส่วนตัวเนี่ยบอกแค่อยากมาเคลียร์นะฮะให้ตัวเองจบซะนะครับเรื่องตัวเองจบซะ
นายมงคลกิจยอมรับกับสิ่งที่ทำไปบอกผิด
สิ่งใดที่เคยพูดไปสร้างผลกระทบให้กับลุงนิตต้องขอโทษและขออภัย
ยืนยันไม่มีเจตนาทำร้ายเลยนะฮะแล้วก็ไม่เคยมีปัญหา
โกรธเคืองหรือรู้จักกันมาก่อน
แล้วพี่เต้บอกว่าผมมาเป็นสอสอผมจะไปทะเลาะกับประชาชนทำไม
ส่วนตัวเนี่ยยังยืนยันว่าก็มีสิทธิที่จะตั้งข้อสงสัยสันนิษฐาน
เพราะทุกคนช่วยกันตามคดีเพื่อช่วยคุณแตงโมให้ได้รับความยุติธรรม
แล้วบอกว่าวันนี้ที่มาขอโทษเนี่ยไม่ได้กลัวว่าจะถูกฟ้องนะ
มันเลยจุดนั้นไปแล้วสำหรับผมเรื่องการถูกฟ้องร้อง
การพบกันวันนี้นะครับนายมงคลกิจเมื่อกี้ฮะ
ยกมือไหว้แล้วก็จับมือกันแล้วก็มอบของที่ละลึกกัน
ลุงนิดให้อภัยไหมให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์
ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จะถอนแจ้งความหรือเปล่า

สิ่งที่ผมพูดไป แล้วก็เกิดผลกระทบกับพี่นิด
มากพอสมควรเนี่ย ผมก็ต้องขออภัย
เพราะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้พี่นิดต้องเสียหาย
แล้วผมในฐานะที่เป็นผู้แทนรัศดรแล้วก็ผมก็เป็นผู้ชายนะฮะ
ซึ่งในเมื่อเราผิดเราก็ต้องยอมรับผิดนะ

ก็ให้อภัยเขาครับเขาอาจจะมองพลาดไปก็ได้ครับครอบครัว
มากกว่านี้ ณตอนนี้ยังจะ
อันนี้เขาคุยกับทางผู้ใหญ่ก่อนครับเพราะเขาเป็นคนยื่นมือมาช่วยผม
ผู้ใหญ่นี่คือคุณศิระหรือว่าใคร

ต้องเป็นดุลพินิษฐ์ของพี่นิดกับคุณศิระ
อันนี้ผมแค่ผมมารับผิดชอบในสิ่งที่กระทบกับลุงนิดแค่นั้น

ส่วนในคลิปจากกล้องวงจรปิดนะครับนายมงคล
นายมงคลกิจยังเชื่อว่าเป็นขอนไม้ที่มีอะไรสักอย่างเกาะอยู่
แล้วก็ผลักออกไปลักษณะคล้ายถวนน้ำ
กระทั่งคนหาปลาเนี่ยมาเจอนะฮะ
แล้วขอนไม้มันก็วกกลับมาครับ
อยากยืนยันอีกทีไหมคะว่าเชื่อแล้วว่าในคลิปเป็นแค่ขอนไม้อะค่ะ ผม
ผมเชื่อว่าในคลิปเนี่ยมีขอนไม้นะครับเป็นขอนไม้
แล้วก็เป็นขอนไม้มีอีกบางสิ่งบางอย่างเกาะอยู่
ถ้าเป็นขอนไม้หนักเนี่ยมัน จะให้มัน มันมันต้องไหลตามน้ำถูกป่ะ
มันจะไหลทะแยงน้ำมามันก็มันก็ยังสงสัยอยู่อะถูกป่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพียงแต่ว่าก่อนที่พี่นิดจะเข้าไปเนี่ย
มันมีบางสิ่งบางอย่างผลักออกจากไอ้ตัวนั้นออกไปก่อน
หลังจากนี้จะหาเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องของคดีแตงโมต่ออีกไหมครับ
คงหาแบบเงียบมั้งคงไม่ได้เปิดเผย
ค่ะ เรื่องของคุณเต้กับลุงนิดก็เป็นอันจบลง
แต่เพียง เท่านี้เดี๋ยวรอดู ว่าจะถอนหรือเปล่า นะคะ ครับ อ่า ครับ